ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องแล้วกันคนนี้ก็มีคดีขึ้นโรงพักเหมือนกันนะคะ
นักร้องสาวสุดแซ่บคนนี้หวายปัญญาริสาคุณผู้ชมค่ะเป็นสาวไซส์คับซีคนนี้แหละนะคะ
ไปพร้อมกับทนายส่วนตัวคุณผู้ชมค่ะ หวายบอกว่ามันแน่นอกหวายจะไม่ทนค่ะ
ไปที่สอนอครองตันคุณผู้ชมค่ะไปพร้อมกับทนายส่วนตัวเพื่อแล้วก็แจ้งความนะก็เอาหลักทงหลักฐานไปคุณผู้ชมค่ะ
เนื่องจากถูกเว็บไซต์หนึ่งนะนำเอาความอวบอึมของเธอนั้นไปแอบอ้างโฆษณาเพื่อขายครีม up size หน้าอกคุณผู้ชมค่ะ
โดยสาวหวายเผยว่าเดินทางมาเพื่อลงบันทึกประจำวันแสดงความบริสุทธิ์ใจนะว่าตัว เองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับครีมดังกล่าวเลยเพราะว่าที่อึมได้ทุกวันนี้ก็เพราะมีดหมอนะจ๊ะ ค่ะ
ชอบจังเลยเป็นคนชัดเจนอย่างนี้บอกอย่างนี้เลยนะคะว่าฉันเนี่ยนะไปอัพไซต์มาไปทำหน้าอกมามีดหมอผ่าฉันมาครีมเคลิมเนี่ยอย่าเอาไปแอบอ้างนะจ๊ะสาวไหวเขาว่าอย่างนั้นไปแจ้งความแล้วนะถ้าใครเอาไปแอบอ้างนะรีบลบเลยนะ
ริสาเนี่ยเขาอึมมาได้ขนาดนี้ถ้าดูสภาพเมื่อก่อนเนี่ยคือเป็นไปไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นอย่าไปใช้นะคะถ้าใช้แล้วอาจจะมีผลเสียต่อร่างกายก็เป็นได้